เรื่องราวของความสวยความงาม
ใครที่ชอบเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ทานตอนเช้าคอลลาเจนผิวจะได้สวย
นมแล้วนอกจากกระดูกแข็งแรงแล้ว
คุณยังได้ขาวได้ผอมอะไรนี่ด้วยใช่ไหม

สือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะก็สองบรรทัศน์ใหญ่
จะต้องรับผิดชอบเพราะคุณจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ
ต่อสังคมด้วยคุณรีวิวไปโดยที่คุณไม่ได้ใช้
คุณอาจจะเจอคดีช่อกงประชาชนด้วย
เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้แต่คุณมายิ้มกับผลิตภัณฑ์
แล้วบอกว่าคุณผิวพันธ์ดีเพราะผลิตภัณฑ์นี้

และในฐานะคุณเป็นผู้โฆษณาด้วย
เตรียมตัวนะฮะที่จะเดินเรียงแถวไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะ

แต่เมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าในการดำเนินคดี
กับผู้ต้องหาทั้งแปดคน
และทางตำรวจบอกว่าน่าจะมีผู้ต้องหามากกว่า แปด คนนี้ด้วยซ้ำนะครับ
เป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งที่เราตามติดกันมา
ตั้งแต่ช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

จุดทั่วประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพที่นครราชศรีมาที่ชนบุรีด้วย
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ควบคุมตัวสองสามีภรรยา
ก็คือนางวรรณภาพวงศล
ซึ่งถือว่าเป็นคนสำคัญเพราะเป็นหัวหน้าทีม
อีกคนนึงที่เป็นสามีก็คือนายกรพวงศล
ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลการเงินนะครับ
เป็นสองผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชน
เพื่อไปขออำนาจสารอาญารัชดาฝากขังเป็นผลัดแรก
โดยขณะถูกนำตัวออกจากห้องควบคุม

แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อ
ก่อนที่จะขึ้นรถยนต์ของพนักงานสอบสวน
ออกจากกองบังคับการปราบปรามไปทันทีนะครับ
ต่อมาสารอาญาให้ประกันตัว
นางวรรณภาพวงศลและนายกรพวงศล
คนนี้นะครับหลังจากที่ตำรวจกองปราบ

โดยสารให้ตีราคาประกันตัวนางวรรณภา
อยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาท
ส่วนนายกร๑ล้านบาท
ภายใต้เงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ

ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ค่ะก็คือสองคนคือจับกลุ่มตัวได้หกคนใช่ไหมคะ

ก็คือนายกษิตวรชิงตันหรือหญิงย้วย
ถูกควบคุมตัวในห้องควบคุมตัวของกองปราบเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งก็จะต้องมีการสอบสวนกัน
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.
เดินทางมาสอบปากคำหญิงย้วยด้วยตัวเองเลยนะ
การประกันตัวของหญิงย้วยสี่แสนบาท
ส่วนเรื่องของข้อมูลต่างเนี่ยนะคะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าหญิงย้วยได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเครือข่ายนี้ทั้งหมด
ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์
เชื่อได้ว่ามีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องมากกว่าแปดคนนี้

ซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในการออกหมายจับต่อไป
หรือว่านายกษิตได้รับการประกันตัว

ก็คือนางวรรณภาแล้วก็นายกร

ใช่ถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือล่ะ
อีกสามคนเพราะตอนจับกลุ่มเนี่ยจับกลุ่มได้หกใช่ไหมนะฮะ

นายมายสิทธิ์สว่างธรรมรัฐผู้จัดโรงเรียนสอนรวย
นายพินิธิติรณวัตถุพร

แล้วก็นางสาวตรีชดาใจสบาย

ในวงเงินเท่ากับหญิงย้วยแหละคือสี่แสนบาทนะครับ
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบอกว่า
ที่ให้ประกันตัวนั้นเพราะผู้ต้องหา
ให้ข้อมูลและรายละเอียดเครือข่ายนี้ทั้งหมด
คือให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ที่ตำรวจสามารถจะเอาไปดำเนินคดีกับคนอื่นต่อได้
และที่ว่าเป็นประโยชน์ทำให้พลตำรวจเอกวิรัชัยเปิดเผยมานี่แหละฮะว่า
เครือข่ายนี้น่าจะมีมากกว่า แปด รายขณะนี้
อยู่ในระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานในการออกหมายจับต่อไปนะครับ
อกจากนี้ยังมีคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นแม่ทีมต่างเนี่ย
แม่ทีมในการขายของคุณก็รู้นะเวลาขายตรงขายออน

แม่ทีมต้องดูพฤติการว่าเข้าองค์ประกอบในข้อหาใดบ้าง
ขณะนี้ก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จะต้องติดตามเรื่องของคดีกันต่อไป
ส่วนเรื่องของคดีช่อกงและหลอกลวงประชาชน
ทั้งหมดนับแล้วตอนนี้ที่พบเบื้องต้น
ตำรวจตรวจสอบพบว่ามีทั้งหมด ห้าสิบหก รายชื่อด้วยกัน
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนออกหมาย

วันนี้เป็นวันแรกที่รายชื่อจะถูกเปิดเผยออกมา
แต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอกห้าสิบหกคนก็ค่อยทยอยเปิดมา
แล้วก็จะมีการนัดกันว่าจะเข้ามาพูดคุย
จะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมวันไหนอย่างไร
นอกจากนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยยังได้บอกนะ
บอกว่าดาราศิลปินที่รับรีวิวสินค้า
จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะ
ดาราศิลปินไม่ตรวจสอบสินค้าว่าเป็นสินค้าจริงหรือว่าสินค้าปลอม
และมาอ้างว่าใช้จริงดีจริง
อันนี้จะมีความผิดฐานช่อกงประชาชนนะ

ถือว่าเป็นการล่อลวงให้ประชาชนหลงเชื่อในสรรพคุณของสินค้า
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้รู้ว่าสินค้าดีจริงหรือไม่ดีจริงนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง

ยังได้กล่าวถึงกลุ่มดาราแล้วก็เน็ตไอดอล
รีวิวสินค้าให้กับผลิตภัณฑ์นี้ด้วย
ส่วนตัวนี้เชื่อว่าถึงแม้ว่าการจะไปโปรโมทสินค้า
หรือว่าการไปออกอีเวนต์จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งก็ตาม
แต่การจะไปโชว์หรือว่าโปรโมทสินค้า
ที่ผิดกฎหมายถือว่ามีความผิดไปด้วย
ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าไม่รู้ก็ตาม
เพราะว่าการจะทำอะไรก็ตามต้องรู้กฎหมายทุกคนนะคะ
จะต้องรู้กฎหมายต้องรับรู้ว่าของที่จะขาย

รวมไปถึงมีการรับผลประโยชน์จากสิ่งของดังกล่าว
ต้องมีการทำสัญญาและต้องมีคนดูแลเรื่องนี้

เพื่อติดตามมาดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามค่ะ
แต่ถ้าเราไปหยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาเนี่ย นะฮะ หยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาโชว์เนี่ยนะครับ
อย่างนี้มันก็คงจะผิดด้วย
เพราะเราเพราะเราไปโชว์เนี่ยเราเป็นเน็ตไอดอล
คนก็จะบอกว่าเขาซื้อของเนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเชื่อในดาราคนนี้ใช้แล้วดีเอาตัวเองมาเป็นอะไรเอาตัวเองมาเป็นมาเป็นตัวแบบ
ใช้อันนี้แล้วดีหน้าขาวอะไรอย่างนี้อย่างนี้

ถ้าเป็นของดีถ้าเป็นของดีของถูกต้อง
ใช้แล้วดีคนใช้ตามก็ดีก็ได้รับผลดี
แต่ถ้าเป็นของไม่ดีของไม่ถูกต้อง

แต่บางคนใช้ตามเกิดไปเหอะไปมีแรงมีผดมีผื่น
อย่างนี้แหละปัญหาเกิดแล้วนะครับ
เราก็ต้องดูว่าของที่เราจะทำนั้นมันถูกหรือเปล่านะครับนะ
เผลอเอายาเสพติดขึ้นมาโชว์แล้วบอกว่าดีอย่างนี้

ฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเราจำเป็นต้องรู้ไหม
เราสมควรต้องรู้ไหมนะครับในหน้าที่งานที่เราต้องทำนะครับ
งานนี้คืองานที่เราต้องทำและสำคัญที่สุดคือ
เรารับประโยชน์หรือเปล่า เรารับประโยชน์ไหม
ถ้ารับรับประโยชน์เวลามีค่าตรงค่าตัว
เราจะต้องมีการไปทำสัญญงสัญญากันนะมีธนงทนายติดตามกันไปเนี่ย
นั่นแหละพวกที่มีอาชีพต่างที่ต้องดูแลเรา
ต้องเป็นคนดูแลว่าของที่เราจะทำนั้นเนี่ย มันถูกไหม
ตำรวจบอกแบบนี้ครับกรณีนี้จะเป็นการสร้างบรรทัศน์
กับดารานักแสดงว่าจะรับเงินเพียงสมมุติ ห้าหมื่น บาท

คุณเป็นดาบราคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคม
และถามว่าข้อกฎหมายของทางออยเขามีนะครับ
อยบอกแบบนี้บอกว่าถ้าใครรีวิว
โดยแม้จะอ้างว่าไม่ได้รับเงินหรือผลตอบแทน
ออยเขาไม่นับนะเขาไม่คิด
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดของออย.
แต่คุณถือว่ามีความผิดฐานเป็นผู้โฆษณาอยู่แล้ว

ที่ยิ่งถ้าไม่ได้อยู่ในการควบคุมของออย.
ได้รับการตรวจสอบแล้วว่ามันผิด
คุณอาจจะมีโทษปรับ หนึ่งแสนบาทนะจ๊ะ

สมมุติรับงานหรือไม่ได้เงินก็ตาม

เมื่อวานนี้นะคะหนึ่งในดารานักแสดง
แม้ว่าจะยังไม่มีรายชื่อเปิดเผยออกมา
แต่ว่าหลายคนก็คงจะเห็นบ้างแหละ

หนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะปันสุธตาอุดมศิลป์

แบรนด์สินค้าติดต่อเข้ามา

บอกว่าให้ลงรูปเป็นการรีวิวสินค้า
ส่วนเหตุผลที่รับรีวิวไปเนี่ยปัน
บอกว่าทางแบรนด์แจ้งว่าสินค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ย

เป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดมาสักพักแล้ว

เขาบอกมีเลขออยปรากฏที่ข้างกล่องไง

ตัวเองตกใจแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้ไตรตรองสินค้าที่จะโฆษณาออกไปให้ดี
และก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อใครหลายคน
ถ้าตำรวจเรียกตัวเข้าไปสอบปากคำยินดี

ตามสัญญาที่บอกก็คือ สิบห้า วันลบค่ะ
คือด้วยตัวที่สินค้าตัวนี้เขาเอามาให้
เขาคือแจ้งมาว่าเออเป็นสินค้าที่อยู่ในตลาดมา

แล้วก็เห็นกล่องออยเห็นเลขหมายข้างหลังคือ
ด้วยความที่เราเป็นผู้บริโภคปกติเลย

มันอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องยังไง

แล้วแบบเราก็เห็นว่าเออมันเป็นสินค้า
อยู่ในตลาดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วค่ะ

เรานึกว่าทุกอย่างมันถูกต้องแล้ว

นางสาวระรินดาจินดาชาญสอนนะครับ
ขายสินค้ายี่ห้อตรีชดา

กับสินค้านี้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
เพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าสินค้าขายเนี่ย

ตัดสินใจเลยนะไม่ขายสินค้าต่อ
และต้องการขอคืนเงินเป็นเงินสด

เพื่อขอคืนสินค้าที่รับมาแล้วทั้งหมด
แต่แม่ทีมก็บอกว่าไม่สามารถคืนเป็นเงินได้

เอาก็ตรวจสอบไปแล้วมันไม่มีโรงงานผลิต

เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยในเข็ดต่ออาชีพเลยนะฮะ
รับว่าที่ผ่านมาเชื่อมั่นในตัวสินค้า
เพราะมีดาราและก็เน็ตไอดอลมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ สินค้าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้ถูกต้องแล้วให้เรากลับมาขายแต่ตัวเราเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วไม่อยากคือเป็นคนที่ไม่เคยขายออนไลน์เพิ่งเพิ่งจะมาขายตรงนี้จริงจังพอมาเจออย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่า เราไม่เหมาะกับการขายออนไลน์และขออยู่ใน
ก็เลยจะเลิกเลยกะว่าไม่ทำแล้วเพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มั่นใจแล้วดูแล้วเช็คออยอะไรมันโอเคแล้วไงคิดว่าเชื่อถือได้
จากเจ้าของแบรนด์จากแม่ทีม
จากหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในสื่อค่ะ
มีทั้งดารงดาราถือเราก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างถูกต้อง
แต่พอเจออย่างนี้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
เราไม่อยากได้ไม่อยากขายแล้วอะ

เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดดาราถือได้เนี่ย
แสดงว่ามันต้องผ่านการตรวจสอบคนของ
เรามีความรู้สึกว่าคนของประชาชนอะ
ซึ่งก็น่าจะให้ความปลอดภัยหรือความมั่นใจกับเราได้
คืออยากได้คืนนะคะจะได้คืนหรือไม่คือไม่แน่ใจค่ะ
แต่เราที่เรามาตรงนี้เพราะว่าเราก็อยากให้เขาคืนให้เรา
ถ้าเกิดเขามีเงินอยู่ถ้าเงินแสนกว่าบาทเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้เขาจนแต่มันทำให้เราที่เป็นคนจนดีขึ้น

อกจากมีผู้เสียหายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วนะฮะ
ยังมีผู้เสียหายที่ว่าจ้างให้นางวรรณภาพวงศล
เฟิร์นเจ้าของบริษัทเมจิกสกินจำกัดเนี่ย
เขาผลิตสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้

จ้างให้ผลิตเพราะตอนแรกเนี่ยก็คิดว่านางวรรณภาเนี่ย
โอ้โหมีโรงงานมีอะไรชั้นดีเลย

นางสาวเกรดกระหนกสนิทนามอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรี

ผลิตสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ซึ่งเป็นเครื่องดื่มชนิดผงสำหรับกระชับช่องคลอด

แล้วก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามท้องตลาดร้อยละแปดสิบเนี่ย

โดยทางบริษัทก็ใช้เวลากว่า สอง เดือนในการผลิต

แล้วก็มียอดการสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากนะครับ

จ้างให้นางวรรณภาผลิตสินค้าเป็นล็อตที่สองแล้ว
ในวงเงิน หกล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท
แต่มันมีปัญหาในล็อตที่สองนี่แหละฮะ
เมื่อผลิตภัณฑ์ล็อตที่สองส่งถึงมือลูกค้า
ปรากฏว่าลูกค้าเห็นว่า
หมายเลขทะเบียนออยที่ปรากฏอยู่ข้างกล่องเนี่ย
เป็นทะเบียนผลิตภัณฑ์แคปซูลนิ่ม
ซึ่งไม่ตรงกับประเภทของสินค้าของที่เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนิดชง
ลูกค้าก็เลยร้องเรียนกลับมา

มีผื่นขึ้นตามตัวประจำเดือนไม่มาตามปกติ

ถ้าจะยกเลิกสัญญาและจะคืนให้
เจ้าของผู้ว่าจ้างให้ผลิตไม่ไปพบนางวรรณภานะ

กลัวว่าไปพบเพียงลำพังจะโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ

แล้วก็ตอนหลังก็พอมารู้เป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้ตกใจเลย
วันนี้ดูรายชื่อนะคะศิลปินดาราท่านไหนนะคะ
จะได้เข้าคิวก่อนนะคะแต่ว่าเรื่องของการเรียกเข้าไปสอบ